ธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทยก็เดินทางไปเปิดตัวกับชีวิตสื่อเอสพราวครับ
อย่างเป็นทางการที่ญี่ปุ่นโดยมีภูเขาไฟฟูจิเป็นฉากหลังครับ
มุ้ยก็เคยร่วมงานกับซานเฟชเช่ฮิโรชิมาในเจลีกของญี่ปุ่นมาแล้ว
แล้วก็กลับมาค้าแข้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ร่วมงานกับทางปีเตอร์ชครามอฟสกี้อดีตผู้ช่วยของทางอันเก้ปอสเตโคกลู
กุญซือของโยโกมาเอฟมารินอสครับในชุดแชมป์เจลีกซีซั่นที่แล้ว
ก่อนที่ทางชครามอฟสกี้นั้นจะย้ายมาคุมชิมิซึ
ก็ได้ให้คำแนะนำในการร่วมงานกับโค้ชลายนี้ด้วยนะครับ
สำหรับทางทีมงานของทางชิมิสึแล้วก็ตัวธีราทรเองนะครับ
เป็นพี่เลี้ยงให้กับมุ้ยสำหรับการทำงานร่วมกับชาคามอฟสกี้
รวมถึงอาฮิระนิชิโนครับกุญซือทีมชาติไทยก็ให้คำแนะนำโดยกระตุ้นให้เขา
ท้าทายตัวเองในการกลับไปเล่นเจลีกซึ่งจะเป็นผลดีกับตัวเขาเอง
และวงการฟุตบอลไทยด้วยครับ